เอากลับตรงนี้
แบบนี้เลยคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนี้เขาไปต่อว่าตำรวจค่ะ
ตำรวจกำลังอำนวยการจราจรในพื้นที่
คือตำรวจไม่ยอมเปิดทางให้รถของผู้ชายคนนี้ผ่านมา
เพราะว่าเส้นตรงนี้เขาจะแข่งมาราทอน
การพัทยามาราทอนครั้งที่ สามสิบ ที่ชลบุรีเนี่ยนะคะ
แล้วมันเป็นช่วงเช้าเลยสักตีห้าหกโมงฟ้ายังมืดอยู่เลย
พอคลิปนี้มีการแชร์ไปในโลกโซเชียลแล้วก็เขียนว่า
ให้พวกนักท่องเที่ยวจีนมาวิ่งมาราทอน
บนถนนที่ประชาชนใช้รถใช้ถนนแบบนี้ได้ด้วยหรือ
พ่อเราเลี้ยวรถออกมาจากถนนเทพประสิทธิ์
แต่มันให้ไปกลับรถถึงพัทยากลางมันปิดช่องกลับรถหมดเลย
ทำชาวบ้านเดือดร้อนไม่ใช่แค่กับพ่อเราเอง
คนอื่นก็เช่นกันหน้าที่ตำรวจคืออะไรกันแน่
สิ่งที่ควรทำกันแต่ไม่ทำไปดูแลทำไมต่างชาติ
ถนนเขามีไว้ให้รถวิ่งไม่ใช่คนวิ่งอยากวิ่ง
ก็ไปวิ่งสวนสาธารณะตำรวจควรจะมาดูแล
ประชาชนคนไทยก่อนไหมโอ้โห โพสต์นี้มันกลายเป็นประเด็น
คุณผู้ชมได้ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงล่ะ
ส่งข้อความมาคอมเมนต์มากันได้นะคะ
เพราะว่าหลังจากโพสต์คลิปนี้ไป
คนวิพากษ์วิจารณ์เยอะคือเสียงมันก็แตก
บางคนก็บอกว่าเอาจริงนะไม่ควรที่จะแบบปิดถนน

แต่บางคนเขาก็บอกว่าเออจริงมันก็เป็นงานระดับโลกเนาะ
นักวิ่งจากต่างประเทศเขาก็มางานนี้เยอะ
ตำรวจเขาก็เป็นคนปฏิบัติระดับปฏิบัติการนะคะ
หลายคนบอกแบบนี้ว่าการจัดวิ่งมาราทอนอะไรแบบนี้
มันต้องใช้ถนนอย่างนี้นะไม่ผิดหรอก
แต่คุณต้องอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้ดีให้ดีนะ
ค่ะจะจัดช่องจราจรจะให้กลับรถจะให้เข้าออกซอกซอยไหน
ก็ต้องเตรียมไว้ให้พร้อมนะคะแต่นี่บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์
ก็ไม่ควรพูดจาแบบหยาบคล้ายกับตำรวจ
ถึงบอกไงว่าเรื่องนี้เสียงมันก็แตกนะคะ